คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยอันนี้ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อแน่นอน
เพราะมันมีกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจน
สาวธอมคนนึงค่ะนะคะเธอบอกว่าเธอไปถูกทำร้าย
ภาพนี้คุณผู้ชมดูนะผู้ก่อเหตุกอดคอเธอออกมาค่ะ
เธอบอกเธอได้รับการเยียวยาแต่ไม่ได้เยียวยาทั้งหมด

คุณผู้ชมนี่เป็นภาพที่เกิดเหตุนะคะ
คือเหตุมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่มิถุนายน

ก็จะจับภาพผู้ชายคนหนึ่งล็อกคอสาวธอมออกไปหน้าร้าน
หลังจากนั้นก็ต่อยหน้าเธอจนเธอน่ะล้มลงไปกองกับพื้น
แถมตามไปเตะซ้ำเตะซ้ำอะที่หน้าเธอจนเบ้าตาเธอแตกอะนะคะ
เพื่อนวิ่งกันเข้าไปห้ามคุณผู้ชมเห็นความชุลมุนวุ่นวายเนี่ย

ครับ ทางด้านผู้เสียหายค่ะนางสาวชัชรีเขาเอาคลิปนี้
ไปขอให้ทนายรณรงค์เข้ามาช่วย

เธอเล่าแบบนี้ว่าเธอไปแจ้งความไว้ที่สพนขาม
ตอนนั้นคู่กรณีก็มีการจ่ายเงินเยียวยามานะคะ
แต่ค่ารักษาจริงของเธอเธอบอกมันสูงกว่านั้น
มันสองหมื่นกว่าบาทเพราะเธอเจ็บหนักจริง
กระดูกเบ้าตายุบมองอะไรแทบไม่เห็น

คู่กรณียังมาบอกตอบกลับเธอว่า

คือสภาพเนี่ยเบ้าตาเธอยังบวมอยู่เลยอะ

ใช่เพราะอย่างที่เธอบอกว่าเบ้าตาเธอมันยุบเลยนะคะ

คือวันเกิดเหตุเธอบอกเธอเชื่อนะ
มันน่าจะมาจากมูลเหตุเนี่ย
เธอไปตะโกนเหมือนไปตะโกนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ในร้านแล้วคู่กรณีที่ทำร้ายเธอเนี่ยคงเข้าใจว่าไปตะโกนด่าเขาแต่เธอยืนยันว่าไม่ใช่เธอตะโกนให้นักร้องแต่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ยอมไม่ฟังเดินมาล็อกคอเธอแล้วพาไปต่อยที่หน้าร้าน
ทนายรณรงค์บอกว่าคดีนี้ถือเป็นคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้บาดเจ็บสาหัสนะ
เอาจริงโทษจำคุกเนี่ยมันสูงถึงสิบปีถ้าไม่รับผิดชอบมันก็จะต้องฟ้องร้องกันไปนั่นแหละ
นี่ภาพตอนที่เธอเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
จนกระทั่งดีขึ้นมาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวได้แต่ก็ยังมีร่องรอยของความบาดเจ็บอยู่
ทนายรณรงค์บอกว่าโทษมันสูงถึงสิบปีนะจำคุกถ้าไม่รับผิดชอบฟ้องร้องใช่ไหม
หลักฐานเนี่ยวงจรปิดชัดเจนเลยทางที่ดีอยากให้คู่กรณีเข้ามาพูดคุยไกล่เกลี่ย
แล้วก็ตกลงรับผิดชอบคนเจ็บค่ะ